มาตามต่อก็ยังไม่จบดีสำหรับขุนชานนท์ที่ขับรถไปเฉียว
ผู้ช่วยพยาบาลอายุยี่สิบเอ็ดปีที่ย่านรามคำแหงคือวันนี้ตำรวจออกหมายเรียกนะฮะ
ตำรวจออกหมายเรียกนะครับให้มารับทราบข้อกล่าวหา
แต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาขุนชานนท์เนี่ยเขาให้แฟนเขาเนี่ยโอนเงินไปให้ผู้เสียหายครบสามหมื่นแล้วนะ
ผู้กำกับการสืบสวนสนหัวหมากนะครับท่านเปิดเผยบอกว่า
พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกให้ขุนชานนท์นะครับมารับทราบข้อกล่าวหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับ
เข้าข่ายความผิดพรบจราจรทางบกแล้วก็ความผิดคดีอาญา
ซึ่งหากขุนชานนท์เนี่ยนะเขาให้การรับสารภาพ
คดีสามารถจบได้ในชั้นของพนักงานสอบสวนนะฮะ
แต่หากให้การปฏิเสธก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อส่งฟ้องต่ออายการแล้วก็สารต่อไป
ทั้งนี้คุณผู้ชมหมายเรียกมีกำหนดระยะเวลาให้มาพบนะครับ
เพื่อสอบปากคำแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีภายในเจ็ดวัน
ซึ่งก่อนหน้านี้จริงมีการประสานทางโทรศัพท์ไปแล้วนะครับ
แต่นะฮะคุณขุนเนี่ยก็ตอนนั้นติดภารกิจอยู่ที่
อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ

ทีมข่าวโทรศัพท์ไปพูดคุยกับคุณขุนชานนท์ทราบว่า
ตอนนี้กลับมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะ
แล้วก็ได้โอนเงินจ่ายให้กับนางสาว
ปรารถนาคู่กรณีแล้วครบ สามหมื่น บาทรวมสองครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกสิบนาฬิกาแปดนาทีนะครับ สองหมื่น
แล้วก็ครั้งที่สอง สิบนาฬิกาสิบสามนาทีอีกหมื่นนึง
ยอมรับว่าเขาน้อยใจนะนะฮะที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์เขาเยอะเหลือเกินนะครับ
ซึ่งขณะนี้ได้คุยกับแม่ของคู่กรณีเรียบร้อยแล้ว
ส่วนการยื่นหลักฐานต่อร้อยเวรที่สอนอหัวหมากนะครับ
ตกลงกันตามความประสงค์ของทั้งสองฝ่ายก็คือยังไงอะ
บอกอยากจะทำกันแบบส่วนตัวนะฮะ
เพื่อต้องการให้จบเรื่องนี้ไม่เป็นข่าวอีก
จริงคุณขุนชานนท์ก็เรียนกฎหมายมาแต่ทำไมไม่รู้กฎหมายเนี่ย
เขาก็บอกว่าก็เขาไม่ค่อยได้ใช้
อืม
สรุปก็คือว่าขุนก็คือจ่ายสามหมื่นใช่ไหมคะ
ที่พี่หนุ่มบอกว่าจะออกให้หมื่นนึงก็ไม่ต้องแล้วป่ะ
ครับ ก็เห็นพี่หนุ่มแกให้ไปแล้วนะ อ๋อ
ก็คือพี่หนุ่มก็ให้ทางขุนก็ให้สามหมื่นป่ะ
ใช่ครับโทรคุยกับแม่เขาแล้ว อืมแม่
แม่เขาว่าไงบ้างคะ ไม่ว่าอะไรครับเขาก็อยากคุยกับครู
แต่ผมจะขับรถอยู่เมื่อวาน
ก็คือจบจบด้วยดีไหมคะขุนตกลง
ดีดีครับ อ๋อ
เขาก็ขอบคุณแล้วขอโทษด้วยอะไรอย่างนี้

นางสาวปรารถนาหรือว่าคุณติ๊กผู้เสียหายเนี่ยนะ
เล่าบอกว่าแฟนสาวของคุณขุนชานนท์เนี่ยนะฮะ
ติดต่อมาขอเลขบัญชีทางไลน์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
แต่เธอยังไม่ทันได้ให้เลขบัญชีไป
เพิ่งจะมาเห็นเมื่อเช้าวันนี้เองนะครับ
หลังจากนั้นไม่นานนะครับคุณขุนชานนท์นะครับ

แล้วแฟนของขุนก็ส่งสลิปโอนเงินมาให้ทางไลน์
บอกว่าสามหมื่นนะคะพร้อมอีโมจิเป็นรูปยิ้มฮะ
เธอก็แปลกใจจึงถามกลับไปว่า
แต่ที่คุยกันไว้พี่บอกว่าสองหมื่นนะคะ
แฟนของคุณขุนก็ตอบกลับมาบอกว่า
ไม่เป็นไรค่ะยินดีชดใช้ทั้งหมดค่ะ
ขอโทษอีกครั้งนะคะถ้าพี่พูดจาไม่ดี
หรือทำให้ไม่สบายใจขอโทษจากใจเลยค่ะ

หลังจากโอนเงินเสร็จนะครับขุนกับแฟนสาวนะครับ
ก็โทรหาคุณแม่ของผู้เสียหายด้วยนะครับ

ซึ่งคุณแม่ก็ให้อภัยแล้วก็ขอโทษกลับไปที่คุณขุนเหมือนกัน
ที่ทำให้เสียชื่อเสียงจากนี้ก็ไม่ติดใจอะไรนะครับ
ที่จะแจ้งความหรือเอาเรื่องใดกับคุณขุนแล้วฮะ
แล้วในด้านทางทางกฎหมายอะฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องมีการเรียกมาคุยอยู่ไหมครับหรือว่ายังไง เดี๋ยวทางตำรวจจะเรียกพี่ขุนไปคุยอีกทีนึง ค่ะแต่ว่ายังไม่ทราบวัน อืม อืมแล้วตัวเราเองก็จะต้องเข้าไปเจอด้วยไหม อืม ใช่ค่ะต้องเข้าไปเจอด้วย ก็ตอนนี้หนูก็ดีใจแล้วค่ะที่เขามายอมรับมาชดใช้ให้ค่ะ เอาเป็นว่าจบลงด้วยดี happy ending นะคะ
จะทำมีมพี่หมื่นกับพี่สองหมื่นไม่ได้แล้วนะ
คือเขาจ่ายสามหมื่นครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้